ซึ่งเจ้าหน้าที่ชลประทานขอนแก่นก็เร่งสูบน้ำออกจากลำห้วยพระคือ

ขณะที่คันคลองที่เคยเสียหาย
ชลประธานก็กำลังหาทางไม่ให้น้ำไหลผ่านร่องหินที่ซ่อมแซมเอาไว้ชั่วคราว
ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่ขอนแก่นกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
หลายพื้นที่น้ำเริ่มลดระดับลง
เนื่องมาจากเจ้าหน้าที่กรมชลประธาน
ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เพื่อเร่งสูบน้ำในลำห้วยพักคือลงสู่แม่น้ำชี
หลังระดับน้ำในลำห้วยมีปริมาณมาก
จนทำให้น้ำไหลย้อนเข้าไปใกล้ชุมชนเมืองขอนแก่น

ขณะนี้ชลประธานได้นำเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งแล้ว สามสิบ เครื่อง
และการสูบน้ำผ่านเครื่องสูบน้ำพลังงานไฟฟ้า
วันนี้ได้เดินเครื่องสูบน้ำแล้วทั้ง ยี่สิบ เครื่อง
ทำให้สามารถระบายน้ำได้มากกว่าวันละ ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร

ปริมาณน้ำที่เกิดจากคลันคลองที่บ้านคุยโพตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ที่ได้พังจากการถูกน้ำกัดซะ
ทำให้มีน้ำไหลลงพื้นที่การเกษตรไปแล้วกว่า ห้าพัน ไร่
ทำให้มีน้ำสะสมมากกว่า สามสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร
ซึ่งคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า วัน
จะสามารถระบายน้ำที่ท่วมขังพื้นที่ด้านล่างจนเข้าสู่สภาวะปกติ
ส่วนคลังทองที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ตอนนี้
นายพัทรพล ณ หนองคาย ผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างกลาง
กรมชลประธานได้บอกว่าน้ำที่ไหลผ่านร่องหิน
จะสามารถป้องกันได้โดยการนำแผ่นใยสังเคราะห์มาปิดบริเวณขอบคันคลอง
เพื่อสร้างเป็นกำแพงกั้นไม่ให้น้ำไหลทะลุร่องหินอีกฝั่ง
คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินสองวัน
ก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม วันก็เสร็จครับครับ
แต่ว่าเราเราเราจะตรวจดูด้วยว่าอัตราการไหลที่มันไหลนำเม็ดทรายเนี่ยผ่านนะครับ
มันเร็วไหมถ้ามันออกมาเยอะมากแล้วเขา

จนมัน ตกตะกอน
ซึ่งแทรกช่องว่างให้ช่องว่างมีน้อยลง

ขนาด สี่ร้อย สี่ร้อย กรัมนะครับต่อตารางเมตรนะครับ
ทำการอุดแล้วก็ทับด้วยหินใหญ่อีกทีครับ

สำหรับที่คนที่จะลงไปนะครับ
แล้วก็มีอุปสรรคอะไรต่างมากมาย
ก็คงจะเห็นว่าตอนที่เราลงหินในช่วงแรก

แล้วก็สรรมันแคบรถไม่สามารถวิ่งเข้าไปส่งหินได้ครับ

หากสามารถปิดไม่ให้น้ำไหลผ่านร่องหินได้แล้ว
พื้นที่ด้านล่างที่เคยมีน้ำไหลผ่าน เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน

ส่งผลให้การระบายน้ำที่ท่วมขังทำได้รวดเร็วมากขึ้น
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีหลังประตูระบายน้ำพักคือ

น้ำที่เคยท่วมสูงก็จะลดลงได้ในไม่ช้า
ประกอบกับเขื่อนอุบลรัฐก็ไม่ได้เพิ่มการระบายน้ำแต่อย่างใด
พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน